สำหรับใครที่อยากจะก้าวเข้าสู่ปีใหม่แบบมีความสุขก็คือการไปทำบุญค่ะ

เข้าวัดขอพรนะหรือว่าจะปล่อยนกปล่อยปลาก็ว่ากันไป
บางคนก็ให้อาหารปลาอันนี้ง่าย
แต่คุณผู้ชมลองไปดูหน่อยค่ะว่าการให้อาหารปลา
ป้อนอาหารให้กับปลาวิธีนี้ดีไหมคะ
เอาเข้าปากเลยเข้าปากเอานั่นแหละเอาเอาเอาเอาเอา

มันน่ารักแต่ป้อนไปป้อนมาเกิดมันกระโดดฮุบแขน

หายไปเลยนะหายไปทั้งแขนเลยนะ

แล้วคุณจะป้อนกี่ชั่วโมงคะ

แต่แหมคุณผู้ชมก็ต้องเข้าใจ

เขาก็มีจิตใจที่อยากจะสร้างความสุข
ให้ทั้งปลาและให้ทั้งตัวเองนะคะ

เหมือนลูกนกยังไงอย่างนั้นเหมือนกันนะ
คือปลามันก็อ้าปากเราแบบนี้แหละค่ะคุณ
แต่อันนี้คือให้ทีละช้อนเมื่อไหร่จะอิ่ม
แล้วตัวข้างหลังจะได้กินไหม เออปลาบอกว่าเออหวานมาเถอะยังไงเดี๋ยวกินเองแล้วกันนะ จริง ค่ะ จริงๆค่ะก็เอามาให้ดูกันนะ จริง ตัวข้างหลังอะสงสารอะดูสิ หยุบยับหยุบยับอยู่น่ะ
จะเป็นคลิปขำแหละแต่ว่ายังไงเราก็เตือนนะ
ใครที่จะไปให้อาหารปลาระมัดระวังด้วย

อาจจะลื่นอาจจะถลายหรือยังไงแบบนี้ก็
อาจจะต้องเพิ่มความระมัดระวังกันหน่อยนะคะ

ปลานะ เอาเข้าปากตัวเองเฉยเลย เออ ปลาได้กินถุงส่วนคนกินขนมปัง เพลินๆสักพักนึง สรุปปลาได้กินไหม ถุง

โยนลงน้ำนะเก็บกลับมาแล้วก็ไปทิ้งขยะด้วย